คุณผู้ชมคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็กังวลเหลือเกิน
มันแพร่ระบาดมาโควิดสิบเก้าฉันติดหรือยังฉันติดหรือยัง
นี่ล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับผู้ว่าสมุทรสาครมาอีก
ถูกต้องแน่นอนนะฮะสมุทรสาครรอบนี้เป็นจุดระบาดใหม่
แล้วพอทันทีที่พบว่ามีการระบาดท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ไปเป็นคนแรก
นี่คุณแล้วภาพที่เห็น สภาพที่เห็นเนี่ยเมื่อวานนี้ฮะ
ท่านผู้ว่าสมุทรสาครไปร่วมงานกับคุณอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานเขาไปทำอาหารกินโชว์

เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการสมุทรสาครคุณวิรศักดิ์วิจิตแสงสี
ผลแล็บครั้งที่หนึ่งเป็นบวก
ครั้งที่สองแจ้งมาสักครู่เป็นบวกหมายความว่า
ล่าสุดผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดสิบเก้าซะแล้วนะครับ
และตอนนี้บุคคลใกล้ชิดทั้งหมด
ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องทำการตรวจและกักตัว

หลายคนมีคำถามว่าท่านอนุทินติดหรือเปล่า
เพราะว่าคุณอนุทินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยง
เมื่อวานภารกิจของ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ไปทำด้วยกันนี่คือมีอะไรบ้างนะคะคุณ

ท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่กับคุณอนุทินไปใช่ไหม
ก็จะมีทางด้านของนายแพทย์กิติภูมิด้วยนะ

นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ธิบดีกรมอนามัยและผู้บริหารกรมอนามัย
เมื่อวานเนี่ยนะเดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ไปร่วมประชุมรับฟังความคืบหน้า
แล้วก็ไปสร้างความมั่นใจในการกินอาหาร

เอาท่านกินให้ดูซิท่านกินได้เราก็กล้ากิน
นี่ไง ใช่ค่ะทำข้าวผัดกุ้งกับต้มยำ กุ้ง เมื่อวานนี้ไปปรุงอาหารกัน อ่า
แล้วมันมีจังหวะที่ทานกุ้งเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าโอ๊ย
ผมกินทั้งเปลือกเลยนะนี่ไม่กลัวเนี่ยกุ้งนี้
ผมไม่กลัวแล้วก็กินโชว์ ข้างใคร ท่านผู้ว่าใช่ไหม
ท่านผู้ว่านะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปกัน
แต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเราได้ข่าวมาแล้วนะ
ว่าท่านผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดสิบเก้า อืม
แต่ว่าคุณอนุทินตอนนี้ต้องกักตัวและยกเลิกกำหนดงานทั้งหมดในวันนี้
แต่รายงานล่าสุดแจ้งมาว่าคุณอนุทินผลเป็นลบนะ ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมวันนี้ตอนเช้าเนี่ยนะคะ
ทางด้านคุณอนุทินคือนักข่าวก็พยายามติดต่อไป
ปรากฏว่าคุณอนุทินกักตัวเองแล้วก็ยกเลิกการเป็นประธานการแถลงข่าว
คาถาปีใหม่ปลอดโรคปลอดภัยขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ
วันนี้ สิบเอ็ดโมงที่สาธารณสุขที่กระทรวงเลยนะคะ
คุณอนุทินยกเลิกแล้วทีนี้ก็มีคนใกล้ชิดของคุณอนุทินเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ยืนยันผลตรวจแล้ว
ผลตรวจของคุณอนุทินได้รับการตรวจหาเชื้อจากโพรงจมูกและคอ
ปรากฏว่าเป็นลบแต่ยังไงก็ตามต่อให้ผลเป็นลบเนี่ย
ก็จะกักตัว สิบสี่ วัน อันนี้เป็นมาตรการของสาธารณสุขอยู่แล้ว
ซึ่งเดี๋ยววันอังคารคือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
มีประชุมคอรมอคุณอนุทินจะไม่เข้าร่วมประชุมนะคะ
หลายหนแล้วเวลาที่ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่เสี่ยง
รอบนี้ก็เช่นกันค่ะแล้วผลออกมาแบบนี้
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้อีกห้าวันก็จะต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกัน

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงยืนยันอีกทีนึงว่า
แล็บสองแล็บยืนยันว่าท่านผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดจริง
หลังจากลงพื้นที่ทำงานหนักแล้วก็ลงพื้นที่เสี่ยง
ตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อวาน
มีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขไปประกอบอาหารกัน
แล้วก็มีการประชุมร่วมกันกับข้าราชการด้วย
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหนึ่งชั่วโมง
แล้วย้อนกลับไปดูภาพโอเคท่านสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีการไปดูพื้นที่เขาเรียกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาคร
หรือโรงพยาบาลสนามในพื้นที่

ทำให้ต้องสอบส่วนโรคของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกคนด้วย

กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่มีอาการไอจามรถใส่กัน
มีการพูดคุยใกล้ชิดกันหนึ่งเมตร
โดยที่ไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ก็คือว่าไปนั่งห้องประชุมด้วยกัน
ระยะห่างไม่เกินห้าเมตรนานสิบห้านาที

ขอให้บุคคลเหล่านี้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
และกลุ่มเสี่ยงต่ำสังเกตอาการตัวเองสิบสี่วัน

อันนี้คือคนใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าสมุทรสาครนะครับ
ส่วนคุณอนุทินนะฮะตอนนี้บรรยายงานเบื้องต้นไม่พบเชื้อ
แต่ว่าท่านเองก็อย่างที่คุณอริยารายงานไปว่า
ยกเลิกภารกิจแล้วก็กักตัวอยู่บ้าน

นะฮะนายแพทย์ทวีสินบอกว่าเคสของผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ย

สั่งการต่างด้วยตัวเองพบปากคนเยอะ
แต่ตอนนี้ต้องรอยืนยันจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง

นายกรับทราบเรื่องนี้แล้วก็กำชับ
แสดงความห่วงใยไปยังผู้ติดเชื้อด้วย

เชื้อเขาไม่เลือกไงไม่ว่าจะเป็น

มันก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อได้นะคะ